บอกว่าก็ไปรอรถเมย์อยู่
รถโดยสารประจำทางเนี่ยรอแล้วค่ะ

โบกก็แล้วรอก็แล้วเห็นรถเนี่ยวิ่งมาอย่างเร็วนะครับ
แต่ว่าวิ่งเลนขวาตลอดแล้วก็ผ่านไปไม่ ยอมรับผู้โดยสาร อ๋อ
จากนั้นเองเนี่ยตัดสินใจขึ้นรถเมล์อีกสายหนึ่ง ตามไป ค่ะ
ไปจนถึงจุดปล่อยรถแล้วก็ไปถามว่า
เอาบังเอิญเจอคนขับพอดีทำไมไม่จอดรับที่ป้าย
คนขับก็มีการพูดคุยแล้วก็จากนั้นเองก็มีการประทะอารมณ์กันเล็กน้อย
ตามไปถามเลย ตามไปถามเลยถึงจุดปล่อยรถนะครับ
ว่าแล้วไปบังเอิญไปเจอคนขับรถคันที่ไม่ยอมรับ โดยพอดี มค่ะ
ก็มีการพูดคุยการปะทะคารมโต้เถียงกันเล็กน้อย
แล้วก็หวิดว่าจะเกิดความรุนแรงขึ้นนะครับ
เราไปติดตามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้พร้อมกันครับ
กำลังกลายเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์นะครับคุณผู้ชม
ขณะที่ไปยืนรอขึ้นรถเมล์สายปอนะครับ
รถเมล์ปรับอากาศ ห้าสองสี่ จากธนาคารแห่งประเทศไทยถนนสามเสน
ปลายทางคือจะไปวัดโพ แต่ว่าพอรถเมย์เนี่ยมาถึงป้ายกลับวิ่งเลนขวา
ปกติรถเมล์ต้องเข้าซ้ายนะครับถ้าเกิดจะรับผู้โดยสาร
แล้วก็ไม่ยอมจอดรับผู้โดยสารที่ป้ายครับ
จากนั้นเจ้าของกระทู้ก็บอกว่านั่งรถเมล์สายอื่นไปลงที่วัดโพเลยครับ
แล้วก็ไปถามเจ้าหน้าที่บริเวณท่ารถสายปอห้า
ซึ่งเป็นจุดปล่อยรถเนี่ยนะครับไปถามว่าทำไมรถเมย์ไม่ยอมจอดรถที่ป้าย
คำตอบที่ได้รับก็คือจากคนขับรถเมล์นะครับ
ก็พูดทำนองว่าก็รถวิ่งมาไวเข้าเลนไม่ทัน
อีกทั้งก็แซงคันหลังมาด้วยต้องทิ้งให้คันหลังเนี่ยรับผู้โดยสารแทน
ไม่อยากตัดหน้ากันคนขับรถเมล์ต้องให้เกียรติซึ่งกันและกัน
อันนี้คือสิ่งที่คนขับรถเมย์เขาตอบมาแบบนี้
จากนั้นครับเจ้าของกระทู้ก็เดินไปถ่ายรูปทะเบียนรถเอาไว้
ทันใดนั่นเองรถ คนขับรถเมล์นะครับคุณผู้ชม
ก็เดินเข้ามาพูดจาตำหนิต่อว่าด้วยถ้อยคำที่อาจจะไม่ค่อยสุภาพ
แล้วก็ทำท่าทำทางว่าจะมีการวางมือวางไม้ด้วยนะครับ
แล้วก็จะยกป้ายเหล็กเนี่ยจะฟาดด้วย
ทำให้เจ้าของกระทู้นั้นก็พยายามหลบหลีกแล้วก็ลื่นล้มจนถลอกเป็นแผล
แล้วก็บังเอิญว่าจากที่เคยจะถ่ายภาพนิ่งปกติเนี่ย
จากโทรศัพท์มือถือเข้าโหมดถ่ายคลิปวิดีโอไปโดยทันที
ไปลองชมคลิปเหตุการณ์นี้กันครับ ยายไม่เอาไปไปไปไปไปคุณเรื่องมากไม่เอาไม่เอาคุณ ไม่เอาคุณนี่คุณเป็นครูเป็น นะครับ
นั่นคือภาพเหตุการณ์นะครับเมื่อกี้ก็มียกป้ายเหล็กขึ้นมา
แล้วก็กระเป๋ารถเมย์ก็พยายามที่จะเข้ามาห้ามนะครับ

สายตรวจโซเชียลไทยรัฐทีวีติดต่อไปยังเจ้าของกระทู้
ก็เปิดเผยบอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
แล้วก็ไปแจ้งความแล้วที่สนพระราชวัง
จากนั้นก็ได้ไปตรวจร่างกายตามที่ตำรวจแนะนำนะครับ
โดยณขณะนี้ยังไม่มีความคืบหน้าอีกเลย
แล้วก็ทิ้งท้ายฝากบอกด้วยว่าที่มาตั้งกระทู้นั้น
ไม่ได้ต้องการให้คนขับรถเมย์ตกงานหรือว่าได้รับผลกระทบแต่อย่างใด
เพียงแต่ต้องการให้สังคมเนี่ยรับรู้ว่ามีปัญหาแบบนี้เกิดขึ้น
ล่าสุดครับคุณผู้ชมวันนี้กองตรวจการกรมการขนส่งทางบก
ได้เปิดเผยผลการสอบสวนกรณีดังกล่าวนะครับ
แล้วก็ลงโทษแจ้งข้อหาแก่นายบัวลาทองภู
ผู้ขับขี่รถสายปอห้าสองสี่หมายเลขทะเบียน หนึ่งสามเจ็ดหกแปดหนึ่ง กทม.
หมายเลขข้างรถ ห้าสองสี่หนึ่งเจ็ด ในข้อหาไม่ปฏิบัติว่าด้วยความปลอดภัย
แล้วก็แสดงกิริยาวาจาไม่สุภาพปรับข้อหาละ สองพัน บาทนะครับ
ก็อาจจะมีมุมมองของคนที่ก็เห็นใจผู้ใช้บริการ
เห็นใจคนขับรถแล้วก็เห็นใจผู้ที่คอยมาไกล่เกลี่ยต่าง
คือบางทีเนี่ยถ้าเกิดเราคุยกันดีๆทุกอย่างอาจจะยุติได้ แต่บางคนก็บอกว่าก็ช่วงนี้รถติดอากาศก็ร้อนนี่บางที อาจจะเป็น ปัจจัยหนึ่ง อารมณ์ ร้อนตามไป ด้วยคุณผู้ชมยังคงแชร์ความคิดเห็นมาได้อืม ค่ะ ค่ะ อารมณ์เลยร้อนไป ด้วยอืม